มาดูกันต่อกับคุณซันนี่ค่ะคุณผู้ชม

แฟนฉันเขาแต่งงานกับคุณน้องมะนาว
นี่เลยค่ะคอนเซ็ปต์โอ้โหงานแต่ง

เป็นนักร้องพี่ซันนี่แต่งเป็นใครรู้ไหมคะ

แต่ว่าเขี้ยวมันหายากมันก็เลยเป็นแบบนี้
แล้วหลายคนก็แต่งกันโอ้ยเฮฮา

นั่นน่ะสิไปฟังซันนี่กันดีกว่าว่ามันฮาขนาดไหน

ก็พยายามยัดไว้ทั้งคืนยัดยัดไว้ทั้งคืน

รักพี่เบิร์ดอยู่แล้วครับรักพี่เบิร์ดครับ แหมสไตล์การยิ้มเหมือนไหมแล้วบนเวทีนางร้องเพลงพี่เบิร์ดด้วย
อย่าต่อรองหัวใจโอ้โหคนกรี๊ดกันคอแทบแตก
อีกหนึ่งเรื่องค่ะงานแต่งนี้ผ่านไป

น้องมิวให้ซันนี่เป็นเพื่อนเจ้าสาวนะ

ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวมาตลอดชีวิตนะคะ
คราวนี้จะต้องมีบทบาทยังไงกันบ้างนะคะ
เลยค่ะ
นี่ครั้งแรกเลยครับที่เป็นเพื่อนเจ้าสาว ครับผม ผมบอก ตอนที่เขามาบอกนี่รู้สึกยังไงบ้าง
มันมีด้วยเหรอ ไปรับช่อดอกไม้ไหมครับผม

ผมบอกผมไม่รู้อะไรเลยผมไม่รู้อะไรเลยไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้เลย รับอยู่ นี่เป็นคนตอบ